มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผม

คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า

สถานการณ์ฝนกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ต้องเตรียมรับมือกับฝนที่คาดการณ์ว่าจะเริ่มกลับมาตกชุก
แล้วก็ตกยาวนานจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ดังกล่าวกันก่อนนะครับ
มีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของเมื่อวานนี้
ปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ตอนนี้มีการเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณดังกล่าวหลังจากนี้เป็นต้นไป
บนท้องฟ้าก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเพิ่มมากขึ้น
และกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกในบริเวณดังกล่าวมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน
ดังนั้นตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นไปหลังจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
บริเวณพื้นที่ดังกล่าวจะมีการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย
อย่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนตอนนี้ก็มีกำลังค่อนข้างแรง
สามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปะทะตามแนวชายฝั่ง
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของอันดามันไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่ดังกล่าวก็จะเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองของเราณขณะนี้
ตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายจุดทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
จังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครพนมสกลนครมุกดาหารกาลสิน
พื้นที่เหล่านี้ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่
และที่สำคัญครับถ้าหากดูเหนือเมืองของเราขึ้นไป
บริเวณทางตอนบนของสปลาวแล้วก็บริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่จะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
โดยถ้าหากเราคำนวณสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบริเวณทางตอนบนดี
จะพบว่าภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับ
เริ่มมีการก่อตรงกลุ่มฝนเกิดขึ้น
ปกคลุมเป็นวงกว้างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

กลุ่มฝนนั้นจะค่อยปกคลุมจากพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
แล้วก็แผ่ปกคลุมทั่วทุกพื้นที่

แล้วก็แผ่ปกคลุมพื้นที่ ภาคอีสานเกือบทุกจุดเลยทีเดียว

จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรี

อาจจะมีฝนตกหนักในระยะวันสองวันนี้
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนนะครับ

ก็จะทำให้อุณหภูมิในหลายจุดหลายพื้นที่เย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
การว่าอุณหภูมินั้นจะไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียตนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนั้น
ยังคงร้อนละอุอยู่ในช่วงกลางวันนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ที่บอกว่าร้อนเพราะว่าตอนนี้ความชื้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ความชื้นที่เพิ่มขึ้นกับอากาศที่ร้อน
ก็จะทำให้ความรู้สึกร้อนนั้นร้อนกว่าเดิม

สูงสุดวันนี้ช่วงประมาณสายอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาการตกนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเวลาเดิมนะครับ

เป็นอย่างไรมาดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตกราฟด้านล่างนี้นะครับ

ไปจนถึงช่วงตีสี่ของวันพรุ่งนี้นะครับ
จะสังเกตว่ากราฟนั้นเริ่มมีการก่อตัวขึ้นนะครับ

จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆท้องฟ้าอึมครึมเกิดขึ้นนะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกมากที่สุดก็คือ
ช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ไปจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียว

จะเดินทางจะใช้รถใช้ถนนตามจุดต่างที่มีน้ำท่วมขัง

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดได้

ไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ

ทางการญี่ปุ่นออกมาเตือนประชาชน

ก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่าพายุน้ำเถิน
ก่อตัวมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

ทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
คาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายวันนี้

ฮิโรชิมะนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนที่

แต่ว่าจากการคาดการณ์ณปัจจุบันนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับการคาดการณ์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะว่าความรุนแรงจากพายุลูกนี้ก็จะน้อยกว่านะครับ
ก็จะมีอยู่บางจุดเท่านั้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นอาจจะได้รับอิทธิพลเรื่องของลมกระโชกแรง

ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งในไทยเองรวมถึงต่างประเทศเอง
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ